ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกนะครับหลังจากนี้คงจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยว
ทำกิจกรรมต่างๆในช่วงวันหยุดยาวหลายต่อหลายวันแน่นอนครับสภาพอากาศถือว่า
เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นที่ยังคงต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรานั้นยังคงมีโอกาสที่จะต้องเจอกับ
พายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแน่นอนครับนำมาซึ่งความเสียหายหลาย
ต่อหลายครั้งที่เราได้เห็นภาพข่าวกันรวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละ
จุดโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มีจุดไหนบ้างนั้นที่วันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
พายุฤดูร้อนที่มาพร้อมกับฝนตกอย่างหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ามาดูกันนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือครับหลายจังหวัดละทีเดียวประกอบไปด้วยดังนี้ครับ
ตากเพชรชบูรณ์นะครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับมี
จังหวัดเลยชัยภูมิหนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีสกลนครนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครพนมหนองคายบึงกาลนครราชศรีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีพื้นที่เหล่านี้เอง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในบริเวณดังกล่าว
ต้องติดตามข่าวสารรวมไปถึงดูสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับเพราะว่าลมที่กระโชคแรงฝนที่ตกอย่างหนัก
รวมไปถึงลูกเห็บที่ตกมานั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง
ก่อนหน้านี้นะครับสร้างความเสียหายไปแล้วหลายจุดหลายพื้นที่
การเดินทางการใช้รถใช้ถนนถือว่าต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปเสาไฟฟ้าต้นไม้ต่างมีโอกาสหักโค้นลงมา
ปิดขวางเส้นทางทำให้เสียเวลารวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ดังนั้นใครที่เดินทางสัญจรตามจุดต่างๆคงจะต้องฟังวิทยุนะครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารภัยต่างที่เกิดขึ้นในท้องที่
เพื่อที่จะทำให้การเดินทางการท่องเที่ยวนั้นมีความสุขนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศ
กล่าวยังคงเป็นตัวเดิมก็คือเรื่องของการพัดสอบ
หรือว่าการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทางนะครับ
กระแสลมแรกนั้นเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้รวมไปถึงอ่าวไทย
เกิดเมฆแล้วก็เกิดเมฆฝนเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ดังกล่าว
อีกหนึ่งทิศทางก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตก

เข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
และแน่นอนครับจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทางนี้
ก็สามารถที่จะทำให้อากาศยกตัวขึ้นก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ตกลงมาตามจุดต่างๆที่วันนี้มีการประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
แต่ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาในระยะนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าอุณหภูมิทั่วไทยนั้นยังคงร้อนระอุครับ
ภาพรวมอากาศร้อนถึงร้อนจัดก็คือมีอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ปัจจัยสำคัญยังคงเป็นตัวเดิมครับก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนที่ยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ภาพรวมในวันนี้แต่ละภาคนั้นภาพรวมอุณหภูมิสูงมากน้อยแค่ไหนฝนมีโอกาสตกในพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกัน
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดเนี่ยนะครับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ครับภาคอีสานอากาศร้อนถึงร้อนจัดเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสเกิดฝนเป็นแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสามสิบของพื้นที่รวมไปถึงมีลมกระโชคแรง
ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิหนองบัวลำพูขอนแก่น
อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ นครราชสีมา บุรีรัมย์
สุรินทร์ศรีสะเกษรวมไปถึงอุบลราชธานีครับต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ
ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ
สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางครับอากาศร้อนจัดนะครับ
กับมีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลม
ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาฏกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
และราชบุรีนะครับต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาครับ
สูงสุดวันนี้ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ
กับมีฝนฟ้าขนองรวมไปถึงลมกระโชคแรงบางแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากเนี่ยนะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาครับ สูงสุดวันนี้ สี่สิบ องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยกันบ้าง
ใครจะไปที่ทะเลวันนี้อากาศร้อนในตอนกลางวันครับโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งนะครับ
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ
สูงสุดวันนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
ไปฝั่งอันดามันครับใครจะไปต้องระวังหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้ฝนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากจะอยู่บริเวณตอนกลางของภาคครับ
ภูเก็ตกระบี่ตรัง ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศา

บริเวณที่มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรเนี่ยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมบริเวณทะเล
รวมไปถึงริมชายฝั่งต้องดูสภาพอากาศด้วยนะครับ

ปริมณฑลครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย

ฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มารอลุ้นนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือช่วงวันเสาร์อาทิตย์ต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์หน้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสเกิดฝนเหมือนช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา

ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ

เรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในจับตาเตือนภัย

ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวห้าวันนี้นะครับ
คุปตานันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ